สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่คงมีสายฝนโปรยปลายมาดับร้อนกันได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคงจะต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ครบหนึ่งเดือนหลังจากที่ดวงอาทิตย์มาตั้งฉากในพื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะมีฝนตกหนัก
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจนทำให้เกิดเรื่องของการเป็นอัมพาตในการใช้รถใช้ถนนได้นะครับคุณผู้ชมครับปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในครั้งนี้มีทั้งมาจากด้านบนนะครับก็คือกระแสลมที่หอบเอากลุ่มฝนจากจีนเข้ามาปกคลุมในบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานส่วนตอนล่างก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับหรือว่ามรสุมฤดูฝนหอบเอาความชื้นหอบเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมนี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับคาดการณ์สามวันก็จะพบว่าสีเขียวๆคือบริเวณท

เช่นเดียวกันปกคลุมหนาแน่นแบบนี้นี่นะฮะจะสังเกตว่ามาปกคลุมกินพื้นที่เมืองไทยของเราตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆแผ่วลงไปนะครับแน่นอนการที่มีฝนเข้ามาตกสะสมกันเยอะๆแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือการใช้ชีวิตนะครับโดยเฉพาะการทำกิจกรรมกลางแจ้งการใช้รถใช้ถนนรวมไปถึงใครที่จะเดินเรือ
ในพื้นที่ฝั่งอันดามันก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินได้นี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันสำหรับสถานการณ์ฝนตลอดสัปดาห์นี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ